สารได้อนุญาตให้ประกันตัวนะคะ

แต่ว่ายึดใบขับขี่แล้วก็ห้ามขับรถด้วยค่ะ
ส่วนคำสั่งย้ายเหมือนที่คุณพิรวัตรบอกไป

ย้ายทั้งพนักงานสอบสวนที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้

มีอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจแล้วก็มีการโพสต์กันล่าสุดนะคะ

ภาพกล้องวงจรปิดที่ด่านเก็บค่าผ่านทางของทางด่วนพระรามสี่
สามารถบันทึกวินาทีที่รถยนต์นั่งส่วนบุคคลเมอร์ซิเดสเบนซ์สีดำ
ขับพุ่งชนไม้กั้นบริเวณด่านเก็บค่าผ่านทาง ภาพนี้ถูกกล้องวงจรปิดที่ติดตั้งอยู่บนทางด่วน
บันทึกเอาไว้ได้เมื่อเวลา สิบนาฬิกาห้าสิบแปดนาที
ของวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพัน
หรือก่อนเกิดอุบัติเหตุเพียงหนึ่งชั่วโมง
คลิปวีดีโอนี้ถูกเผยแพร่ผ่านสื่อสังคมออนไลน์
อกจากนี้ยังมีพลเมืองดีอีกราย

บนทางด่วนด้วยความเร็วสูงในเวลาใกล้เคียงกัน

ตำรวจภูทรพระนครศรีอยุธยา
ยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อเท็จจริง
ส่วนความคืบหน้าทางคดีในวันนี้
พันธุ์ตำรวจเอกสุรินทัพพันธ์บุภา
รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ในฐานะหัวหน้าพนักงานสอบสวน
ได้เรียกประชุมชุดคลี่คลายคดีเป็นครั้งแรก
โดยการประชุมในวันนี้เพื่อนำพยานหลักฐานที่มีอยู่
กำหนดประเด็นในการสอบสวน
รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพระนครศรีอยุธยายืนยันว่า

ตำรวจจะดำเนินคดีโดยไม่ละเว้น
การลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ของตำรวจภูธรพระนครศรีอยุธยาวันนี้
ตั้งแต่จุดปะทะจนถึงจุดที่รถยนต์ของผู้ต้องหาพลิกคว่ำ

ตำรวจไม่พบร่องรอยการเบรกของรถแต่อย่างใด
ซึ่งสอดคล้องกับการลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ครั้งที่สองของกองพิสูจน์หลักฐาน
ตำรวจภูทรภาคหนึ่งที่ไม่พบร่องรอยการเบรก
และอยู่ระหว่างคำนวณความเร็ว
ว่าขณะเกิดเหตุใช้ความเร็วเท่าไหร่
แต่ในทางข้อได้จริงนะฮะเราได้มีการสอบถามจากพนักงานสอบสวน
ปรากฏว่าพนักงานสอบสวนเนี่ยได้มีการสั่งให้มีการตรวจความเมาแล้วนะครับ
ที่โรงพยาบาลบางปะอินนะครับ
แต่ทราบในเบื้องต้นว่าผู้ต้องหาให้การปฏิเสธ
ดังนั้นเมื่อผู้ต้องหาให้การปฏิเสธในการ ปฏิเสธไม่ให้ตรวจนะฮะ
อันนี้เป็นข้อที่จริงที่ได้ทราบจากพนักงานสอบสวนนะครับ
ทีนี้โดยหลักกฎหมายแล้วเนี่ยนะครับพนักงานสอบสวนก็สามารถที่จะบังคับให้มีการตรวจความเมา
ไม่ว่าจะเป็นตรวจจากการเป่าก็ดีตรวจปัสสาวะก็ดีแล้วก็ตรวจจากเลือดนะครับ
พนักงานสอบสวน รับมอบสำนวนการสอบสวนจากสภพระอินทราชา พลตำ

ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยายืนยันว่า
แม้เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาที่จะปฏิเสธขอการตรวจแอลกอฮอล์หลังเกิดเหตุได้
ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา หนึ่งร้อย
ให้อำนาจตำรวจตรวจเลือดของผู้ต้องหา
ในกรณีที่มีอัตราโทษจำคุกอย่างสูงตั้งแต่สามปีขึ้นไป
ซึ่งคดีนี้โทษจำคุกอย่างสูง สิบ ปี
ตำรวจย่อมมีอำนาจตามมาตรา หนึ่งร้อย
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
มีคำสั่งโยกย้ายพันธ์ตำรวจเอกพงพัฒน์สุขสวัสดิ์
ผู้กำกับการและพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูทรพระอินราชา
ไปประจำศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูธรภาคหนึ่งเป็นเวลา สิบห้า วัน
และให้พนักงานสอบสวนชุดใหม่เข้ารับผิดชอบคดีทั้งหมด
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
ซึ่งวันนี้หัวหน้าพนักงานสอบสวนคดีนี้ได้ตั้งโต๊ะแถลงนะคะ
เพื่อคลายประเด็นสงสัยที่มีการตั้งคำถามกันเยอะเกี่ยวกับเรื่องของคดี
รวมถึงพูดถึงแนวทางในการคลี่คลายคดีนี้ด้วย
คุณผู้ชมสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ผ่านทางแอปพลิเคชันใหม่ไทยรัฐค่ะ